กลับมาในช่วงนี้มาติดตามความสัมพันธ์นะคะของคุณแพลวคณิกุล

คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแพลวได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลไปแล้วแหละว่า
ได้ปิดฉากรักห้าปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับอดีตคนรักเก่าของฝ่ายชายตามข่าวลือ
ล่าสุดค่ะแพลวขอเคลียร์ผ่านสื่ออีกครั้ง
ยืนยันว่าเลิกรากับอดีตคนรักด้วยดี
เป็นเหตุผลของคนสองคนที่แค่ไปต่อในฐานะคนรักไม่ได้
แต่ยังมีความรู้สึกดีให้กันในฐานะเพื่อน
ส่วนคลิปหยอกล้อในกองละครจนทำเอาหลายคนลุ้นรีเทิร์น
เจ้าตัวขอปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
มันเป็นเรื่องของการที่เส้นทางตรงปลายอาจจะแบบไม่เหมือนกัน
มันไม่ใช่ความผิดของใครแต่เพียงแต่ว่า
บางทีความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปถึงตรงนั้นมันไม่เหมือนกัน
แค่นั้นเองตัวเราเองก็ต้องการอะไรตัวตัวปอยเองเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นอันนี้เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่า
ที่เราจะจบในแบบที่ไม่ได้มีสิ่งที่แย่ให้กัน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
แต่ทีนี้มันเริ่มกลายเป็นว่าโยงไปถึงอื่น
แล้วก็คนก็จะแบบลุมฟอยสุดอะไรอย่างนี้
แพลวไม่อยากให้แพลวรู้สึกว่าฟอยเองก็ต้องเสียใจ
ในจุดที่เราต้องออกมาห่างกัน
แล้วแพลวไม่อยากให้พี่ฟอยต้องโดนซ้ำเติมอะไรอีก
ถ้าแบบมีคนอื่นปุ๊บอย่างนี้ว่ากันด้วยเรื่องเดียวจบแต่อันนี้มันอาจจะเป็นมันเป็นเรื่องหลายเรื่องรวมกัน
เพราะฉะนั้นมันคือกว่าจะถึงตรงนี้มันก็ใช้เวลามาแล้ว
เออมันความรักมันก็มีเหตุมีผลของมันนะคะแล้วคนสองคนที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้เนี่ย
มันเกิดขึ้นจากคนสองคนมันไม่มีเรื่องของมือที่สาม
นี่คือสิ่งที่คุณแพลวเขายืนยันออกมาแต่ยังไงก็ยังเป็นกำลังใจนะ
ซึ่งคุณแพลวเองเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธเขาบอกว่ารอดูแล้วกันในอนาคต